ช่วงนี้มาติดตามความรักของคู่นี้กันหน่อย
คู่นี้หลายคนก็ถามเหลือเกินว่า
ชีวิตคู่เนี่ยก็ใช้ด้วยกันมานานแล้วนะ
เมื่อไหร่จะมีทายาทสักที
ต้องถามสักหน่อยแล้วว่าจะยอมใจอ่อนเตรียมปั๊มทายาทหรือยัง
เพราะว่าเห็นช่วงนี้เนี่ยคุณสามีเขาสั่งฟิตตลอดนะ
ฟังจากเอมมี่กันจ้า ก็ยังไม่ได้ยังไม่มี คือคือยังไม่ plan หรือว่ามัน ก็ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ปล่อย ยังอยากทำงานแล้วก็แบบยัง happy กับสองคนอยู่ น้องชายอาจจะนำ
ไปก่อนไหมคะคิดว่า ช่วงนี้ก็น้องก็เพิ่งสึก ยังไม่รู้ บวชแล้วจะเบียดไหมคะหรือว่า
เลยต้องรอเขาก่อน เออก็ต้องรอเขาก่อนนะจ๊ะ
ไม่ต้องมากดดันกันถามเยอะซะจริงนะคะ